ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ไปร่วมกันทำบุญตักบาทในชุมชนเก่าแก่กว่าร้อยปี
เพื่อเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดประจวบคิริขันครับ
นี่เลยเขาเรียกว่าถนนสู้ศึกนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
ที่นี่เขาได้จัดให้มีการจัดงานทำบุญตักบาท
เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์เมืองประจวบคิริขันนะครับ
ซึ่งชุมชนนี้ถือว่าเป็นชุมชนหัวบ้าน
เป็นชุมชนดั้งเดิมชุมชนแรกในเมืองประจวบคิริขัน

โดยครั้งนี้นะคะก็มีพุทธศาสนิกชนกว่าร้อยคน
พร้อมใจกันแต่งกายมาในชุดไทย
เสื้อลายลูกไม้แล้วก็ผ้าสิ้นแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
เพื่อมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และแต่ละคนนะคะก็จะนำอาหารสดและอาหารแห้ง

สวยงาม นี่ค่ะมาวางบนแคร่ไม้ไผ่
ที่ถูกจัดเรียงไว้ตลอดสองฝั่งแบบนี้
โอ้โหน่ารักมากเป็นชุมชนที่น่ารักมาก
แต่งกายพื้นเมืองชุดไทยนะคะ
แล้วก็ใส่ตะกร้าเนี่ยถือตะกร้าออกมา
เพื่อรอทำบุญรอไหว้พระกันนะคะ
แล้วก็เตรียมใส่บาทให้กับพระจากวัดต่าง
อำเภอเมืองประจวบคิริคันรวมสามสิบรูป

ของคนในชุมชนที่มาร่วมกันทำบุญนะคะ
นอกจากจะได้อิ่มบุญอิ่มใจกันไปแล้วนะครับ
สำหรับกิจกรรมการตักบาทในครั้งนี้ก็ถือว่า
เป็นการร่วมกันทำกิจกรรมภายในครอบครัว

จะได้ปฏิบัติตัวในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี
ร่วมกันทำอะไรรู้ไหมธรรมนุบำรุงพุทธศาสนา
อีกทั้งยังสร้างความร่วมมือเป็นอันหนึ่ง
เดียวกันระหว่างคนในชุมชนอีกด้วยนะครับ

ประวัติศาสตร์ของจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ถือตะกร้ามีข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็วางเรียงรายกันอยู่ริมทางริมถนน
เพื่อที่จะรอใส่บาทคุณคิดดูมันเป็นภาพที่น่ารักมากนะ
ถ้าเกิดว่าเราเดินไปในชุมชนแล้วก็เห็นทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้
สงบมันสบายใจนะแล้วก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ที่ทุกคนนั่งเรียงรายอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
สงบแล้วก็น่ารักมากๆเลยใช่ค่ะ มันดูอบอุ่นนะเป็น ชุมชนที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็มีแบบว่ามีวัฒนธรรมของเขาที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นซึ่งเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชม
ติดตามกันแบบนี้ในหลายท้องถิ่นด้วยนะคะ